คุณผู้ชมครับดูเรื่องนี้หน่อยวันนี้คุยถึงกันเยอะทีเดียวนะฮะ

เพจที่ช่วยเหลือสุนัขนะครับติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยหมามะเร็ง
หลังจากมีดราม่าว่าเพจช่วยเหลือสุนัขที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ย
แต่มันมีคำถามว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ บางคนบอกเห็นโพสต์อย่างนี้บ่อยเหลือเกิน
เมื่อสามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานะแล้วก็ติด แฮชแท็กด้วยนะครับ
บอกเปิดระดมทุนหมาจรถูกรถชนขาขาดมีแผลชะกัน แปะเลขบัญชีด้วย
ให้คนเนี่ยมาบริจาคสามารถช่วยเหลือค่ารักษาในเคสอื่นได้
แล้วก็ยังโพสต์ขอยุติเพจช่วยเหลือนี้เพราะว่าไม่มีคนบริจาคเดินต่อไปไม่ไหว
แต่ละเดือนมีค่าใช้จ่ายไม่ต่ำกว่าห้าแสนบาทนะถึงขั้นวิกฤตแล้วมีหนี้ค้างชำระ
พร้อมกับเคสที่รักษาอยู่หลายเคส แล้วก็โพสต์ในธรรมนองว่าขอให้คนมาช่วยบริจาค
ถ้าอยากให้เพจอยู่ได้ต่อไป แล้วก็โพสต์ภาพหมาภาพแมวที่บาดเจ็บขอรับบริจาคเพิ่ม
ว่าทางเพจเปิดรับบริจาคมาตั้งหลายปีแต่ไม่เคยเปิดยอดเงินให้รู้เลยแล้วยังมีคนมาอ้าง
ว่าเจ้าของเพจเนี่ยร่ำรวยจากเงินบริจาคอีกในขณะที่หมาที่แมวที่เพจบอกว่าดูแลเนี่ย
มันถูกจับขังในกรงอย่างยากลำบากนะ นี่นะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ย
นะครับทุกผู้ชมครับ มีคลิปที่เพจเกลียนอ่อนละมุนสามเอามา
โพสต์เอาไว้นี่นะบอกหลังจากที่เคยโพสต์ไว้เมื่อสามพฤศจิกายนหก
นะครับ พร้อมกับข้อความบอกว่าน้ำเขียวอีแบบนี้เนี่ยกี่วัน
เปลี่ยนอันนี้คือสถานพักพิงสุนัขของคนที่บอกว่ารักสัตว์เหรอ
คะ แล้วก็ยังโพสต์ไล่เรียงข้อมูลหลังจากตรวจสอบว่าเจ้าของ
เพจที่เปิดรับบริจาคมีฐานะร่ำรวย อันนี้น้ำสีเขียวอีที่
ก็บอก นี่ฮะที่เขาโพสต์เอาไว้นะครับบอกน้ำเขียวอีแบบเนี้ยกี่
วันเปลี่ยนเนี่ย แล้วก็อ้างว่าเจ้าของเพจที่เปิดรับบริจาคเนี่ย
ฐานะร่ำรวยใช้ชีวิตค่อนข้างหรูหรามีธุรกิจร้านอาหารหรูที่
ประจวบ และตั้งข้อสังเกตว่าเงินที่เปิดร้านเนี่ยมันเอี่ยวกับ
เงินบริจาคให้กับสุนัขหรือเปล่า แล้วก็เอาภาพที่อ้างว่าเป็น
ผู้เปิดรับบริจาคถ่ายรูปคู่กับรถเบนส์เนี่ย กับภาพเดิม
ด้วยเนี่ยบอกเป็นผู้เปิดรับบริจาคอันนี้เขาอ้างว่าอย่างนี้นะ
คุณ เนติชาวผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับคุณสนนะคุณสนนี่
เป็นตัวแทนกลุ่มคนรักสัตว์บอกว่า เป็นหนึ่งคนที่สงสัยใน
การเปิดรับบริจาค เพราะไม่ถูกกฎหมาย จากที่ผ่านมาเคยแก้
ต่างให้กลุ่มคนรักสัตว์สังเกตว่ามีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นจึง
สงสัยว่าเงินที่บริจาคได้นำไปใช้ประโยชน์จริงหรือไม่อยาก
ให้ชี้แจง

ให้ก็คือ ดาราสาวชื่อดังอย่างคุณดิวอลิสลานะฮะ บอกว่า
มิถุนายนเนี่ยเคยบริจาคให้เพจนี้ห้าหมื่นบาททีนี้มันมีดราม่า
ทันทีนะครับว่าเออเป็นอะไรยังไงแบบไหนไปทราบหรือเปล่าว่า
เขาโปร่งใสแบบไหนอะไรยังไง หลังจากมีดราม่าก็ได้โพสต์ชี้
แจงที่บริจาคเงินบอกว่าเอาเป็นว่าดิวเนี่ยไม่รู้ว่าเรื่อง
จริงเท็จเนี่ยเป็นยังไงเพราะไม่ได้ตรวจสอบและคงไม่ตรวจ
สอบตั้งใจทำบุญด้วยจิตสะอาดไม่ได้คิดอะไรหวังผลอะไรอยาก

ถ้าสุดท้ายเรื่องราวเลวร้ายจริงตามกระแสคงไม่เอาเรื่อง
เชื่อว่าใครทำอะไรก็ได้แบบนั้นเวรกรรมมีจริงและตามเร็ว

ครับเป็นที่ดินเช่าสองไร่มีสุนัขที่ถูกขังในกรงด้วยไม่
ขังด้วยนี่มีเตียงคล้ายกับจุดรักษาหมาป่วยด้วยคนดูแลแล้วก็ลูกจ้าง
อยู่ที่นี่นะฮะที่ได้คุยด้วยนะครับ บอกเปิดมาห้าปีแล้ว โดยนักธุรกิจหญิง
จ้างให้ดูแลสุนัขสองร้อยห้าสิบตัวเป็นสุนัขป่วยเก้าสิบตัวมีแมวสิบเอ็ดตัวเจ้าหน้าที่
เป็นหลักเรื่องเงินทางทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่นี่เขาจะไม่รู้ไม่มีใคร

ผมไม่รู้เรื่องเรื่องตื้นลึกหนาบางของฐานะเขา
ก็อยากจะให้ พี่น้า ลองเข้ามาหาพวกเราก่อนครับ
ลองเข้ามาดูให้เห็นกับตาจริงก่อน
เนี่ยเขาบอกมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนสิบรายการค่าอาหารเม็ดแปดสิบกระสอบก็สี่หมื่นค่าอาหารเหลว
สำหรับสัตว์ป่วยสิบหกรังก็เก้าพันหกอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็เอาบินมาให้ดูบอกเอาเงินมาใช้ดูแลสัตว์จริง
คุณเนติชาวนักข่าวของเราก็ตรวจสอบค่ารักษา
เดือนพฤษภาคมเนี่ยพบว่ามีหกสิบสามรายการของโรงพยาบาลสัตว์สัตหีบ
ที่ชนบุรียอดเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบสี่ บาท
ตรวจสอบไปที่โรงพยาบาลสอบถามกับทางสัตวแพทย์นะครับ
ที่ดูแลสุนัขป่วยมะเร็งบอกว่าจะมีคนพาสุนัขมารักษาทุกวัน
ส่วนใหญ่จะเป็นเคสต่อเนื่องที่ต้องฉีดคีโมแล้วก็ทำแผล
มีข้อตกลงก็คือต้องห้ามนำมาเกินวันละสามตัวค่ารักษาต่อวัน
ตกอยู่ที่ตัวละหนึ่งพันบาทเฉลี่ยเดือนละหนึ่งแสน
หากไม่ผ่าตัดอาจจะน้อยกว่าซึ่งราคานี้ต่างจากเคสทั่วไป
เพราะเป็นสุนัขถูกทิ้งที่ต้องช่วยเหลือ
เรื่องใบเสร็จที่มีคนตั้งข้อสังเกตตัวเลขซ้ำกัน
เป็นใบเสร็จปลอมหรือเปล่าคุณหมอบอกว่าใบเสร็จรับเงินมีทั้งแบบพิมพ์และแบบเขียน
บายให้ฟังมันก็คือเท่านี้จริงๆค่าไอ้ค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟก็ให้เขาแจกแจงเราก็บอก
เขาแจกแจงในส่วนของหมอหมอก็แจกแจงให้ เราก็พยายามติดต่อไปยังเจ้าของเพจนะฮะ

ไม่ได้ทาง ไม่ได้คุยกันเลยยังไม่ได้ข้อมูลจากทางฝั่งนี้

ที่รับเลี้ยงสุนัขแล้วนะ ค่ะ
ว่าไม่ได้ขออนุญาตในการดูแลหรือว่าคุมเลี้ยงหรือว่าปล่อยสัตว์นะครับ
ก็เลยติดต่อให้เจ้าของมาหาแนวทางแก้ไขกัน
วันจันทร์ที่หกมิถุนายนนี้ที่เทศบาลตะบนเกล็ดแก้วนะครับ